ไหนก็ไหนฟังอีกสักรอบไหม นะเพลงเสมอนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับที่วันนี้ลุงพลร้องให้ฟังนะครับแล้วก็ น้องอัพ
จิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราเล่นกีต้าให้
กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย
ศอกซ้อนซ้ำซ้ำคงคงซ้ำซ้ำวนวน
หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำซ้ำ ไม่พ้นเดิม
เดิม
จนค่ำยันอีกวัน ขนควาย หากินทำงานรับใช้ใคร หนอ
หัวใจรำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา
มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเติม หัวใจไม่เคยว่า
คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา
ก็คงไม่ได้มีความหมายหรือเกี่ยวข้องอะไรกับคดีน้องชมพู่หรอกครับ
แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของลุงพลเขาเรื่องร้องเพลงเขาก็คงร้องเพื่อความสบายใจของเขาบ้างในช่วงเวลานี้
ใช่ค่ะเพราะว่ารอคอยความคืบหน้าทางคดีมาเจ็ดสิบเก้าวันแล้วนะคะสำหรับคดีของน้องชมพู่นะคะ
และคนที่อยู่ในพื้นที่เองต่างก็ต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อยู่บนความกดดันที่ว่าเมื่อไหร่คดีนี้จะมีคำตอบสักที
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งได้เห็นชีวิตของลุงพลนะคะ